ไปดูภารกิจของกู้ภัยนะสมัยนี้กู้ภัยก็ต้องเป็นมือปราบสัตว์เลื้อยคลานนะออกปฏิบัติหน้าที่

เป็นทุกอย่างนะฮะก็มีการไปจับทั้งตะกรวดทั้งงูเห่าเข้าบ้านและงูเห่าเนี่ยไปพ่นพิษใส่ตาน้องหมา
วิ่งออกไปหน้าบ้านเอากู้ภัยก็วิ่งตามกันไปวิ่งไล่กันพักใหญ่จนจนมุมนี่เหงื่อตกทั้งคู่ทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจเออ
เขาก็เหนื่อยกันทั้งคู่นะฮะอ้าวแต่ว่าพอจับตะกรวดเสร็จปุ๊บ
ไม่ทันถึงชั่วโมงกู้ภัยคนเดิมต้องออกปฏิบัติการอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้มีคนแจ้งงูเห่าครับ งูเห่าไปซุกอยู่ใต้ไม้กวาดทางมะพร้าวที่มุมรั้วของบ้าน โอ้โห
ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ไปคล้องจับก็ไม่ได้ยากเย็นนักเท่าไหร่นักนะฮะ
งูเห่าเนี่ยความยาวสักประมาณแปดสิบเซนก็ใส่กระสอบไปปล่อยทิ้งไกลหน่อย
ต่อมาเจ้าของบ้านเขาเล่าแบบนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาเลี้ยงหมาที่บ้านไว้สี่ตัวใช่ไหม
หมามันก็เห่าเห่าอะไรกันเสียงดังก็เลยออกไปดู
หมาเป็นอะไรสามตัวเลยนี่นี่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยครับ
ตรวจสอบพบว่ามันมีสารบางอย่างถูกพ่นใส่ไปในตา

จนบ่ายเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็ไปเจองูเห่าก็เลยคาดกันว่าอ๋อ
ที่หมาตาผ้ามัวแสดงว่าน่าจะถูกพิษของงูเห่ามันพ่นใส่เข้าไป
ทำให้ตาพร่ามัวก็เลยให้คุณหมอรักษา
ตอนนี้อาการน้องหมาก็ปลอดภัยนะครับ
ช่วงนี้ก็จะมีสัตว์เลื้อยคานเข้ามงเข้าบ้านกันบ่อยนะครับ
ก็ต้องระวังตรวจสอบกันให้ดีพยายามอย่าให้บ้านรกอะ

มันก็มีสิทธิ์ที่สัตว์พวกนี้มันจะเข้าไปอยู่ได้นะคะ